คือเขาบอกว่าคิดดีพูดดีทำดีแล้วจะได้สิ่งดี
แต่บางคนก็อยากได้ความเป็นสิริมงคลเพิ่มขึ้น
ก็เลยจะพาไปดูเรื่องของการสักยันต์โดยเฉพาะยันเสือเพ่นค่ะ พาสายมูทั้งหลายมุ่งหน้าไปที่วัดบางพระจังหวัดนครปฐมวัดนี้จะเป็นที่โด่งดังในเรื่องของการสักยันต์นะครับ ซึ่งหลวงพ่อเปิ่นท่านก็จะมีวิชาอาคมเป็นอย่างมากครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่กุฏิใหญ่นะครับ เพื่อกราบสรีระสังขารหลวงพ่อเปิ่นทิตาคุโนนะครับ ก็จะมี
การวางสิ่งของเครื่องใช้นะครับ

เราจะพบวิหารจตุรมุขด้านซ้ายมือนะครับ
เสร็จแล้วนะครับเราจะพากันไปที่โบสถ์เก่า
ของวัดบางพระมีอายุมากกว่า สามร้อย ปีนะครับ
ข้างในนะครับก็จะมีความร่มเย็นเป็นอย่างมากเลยแหละครับ
ด้านขวาก็จะมีคล้องให้เราได้ลูบนะครับ
เมื่อลูบแล้วเกิดเสียงสิ่งที่เราขอก็จะประสบความสำเร็จครับ
ตรงนี้นะครับจะเป็นรูปหล่อองค์ใหญ่ของหลวงพ่อเปิ่นนะครับ
ทุกครั้งที่มากราบไหว้ก็จะรู้สึกถึงความเมตตาที่ท่านมีต่อเราครับ
อ่าวัดที่พาไปเนี่ยนะคะ
เป็นวัดที่โด่งดังในเรื่องของการศักยันต์เสือเพ่นก็จริง
แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่านี่คือวัดอะไร วัดอะไร
นี่คือวัดบางพระหรือที่รู้จักกันในชื่อของวัดหลวงพ่อเปิ่นนั่นเองค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลบางแก้วฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
คือเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องของการศักยันต์เสือเพ่น
และหลายคนมุ่งหน้าไปไม่ได้จะไปศักยันต์หรอก
จะไปกราบไหว้หลวงพ่อเปิ่นนะคะ
เพราะเขาบอกว่าเวลาไปกราบไหว้ท่านเนี่ย
เหมือนเป็นสิริมงคลแล้วก็ประสบความสำเร็จกันไปมากมาย
และทุกวันเสาร์ช่วงสี่โมงเย็นนะคะ
จะมีการสวดพระอภิษฐรรมบำเพ็ญกุศลหลวงพ่อเปิ่นที่กุฏิ

ส่วนอุโบสถหลังเก่าก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่เต็มไปหมดเลย

หลายคนเนี่ยมักจะเข้ามากราบไหว้ขอความเป็นสิริมงคล
กับสรีระสังขารของหลวงพ่อเปิ่น

แล้วอีกหนึ่งส่วนก็จะเป็นสวนฤษี
ในวัดตรงนี้ค่ะก็จะมีรูปปั้นรือสีหลากหลายอิริยาบถเลย
แต่ที่แปลกสุดบางคนบอกไม่เคยเห็นที่ไหน
ก็คือฤษีที่หน้าเป็นเสือ

ปกติเราจะเห็นว่ารือสีเนี่ย นุ่งห่มด้วยเป็นชุดลาย เสือ ใช่ไหมนะครับ ภายในนะครับจะ ประดิษฐานพระสิทธิ ชัยมง

แต่ ฤษี ที่หน้าเป็นเสือเนี่ย ยังไม่เคยเห็น สิทธิ ชัยมงคลนะครับ ซึ่ง เป็น
ซึ่งที่นี่ก็มีให้ดูด้วยเหมือนกันนะคะ
ที่เล่ามายังไม่ได้หมดนะคะ
เป็นแค่ส่วนหนึ่งของวัดแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมนะ
จริงวัดแห่งนี้เนี่ยมีประวัติแล้วก็เรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

ลองหาโอกาส แวะไปเที่ยวชมดูด้วยตาของคุณเองดีกว่านะคะ
ยังไงต้องขอบคุณคลิปสวยแล้วก็ข้อมูลดีๆนี้จาก ติ๊กต็อก ของคุณ
ไปกันให้ถูกนะนี่วัดบางพระ

แต่จริงมันจะมี อีกชื่อนึง ที่แบบ วัด ที่ชื่อใกล้ เคียงกัน เป็นอย่างมากครับด้าน ขวาก็ จะ มีของให้เราได้

ใช่อันนี้คือ วัดบาง พระนะคะ อยู่ที่ นครปฐม นะ ถัดมานะครับเราจะพาไปที่วิหารหลวงปู่หิม นะครับครับ